แม่บ้านประจันบานโฉมใหม่ใช้ไรกว่าเดิม
พร้อมเสิร์ฟความแซ่บห้าวันห้าสไตล์
วันจันทร์สวยพร้อมรบกับโหราแซ่บ
วันพุธพูดคุยกับผู้ชายในฝันของสาวๆทั้งประเทศ
วันพฤหัสเสิร์ฟความอร่อยโดยเชฟกระทะหล่อ
วันศุกร์กิน เที่ยวชิลกับพ่อบ้านล้านลา

โอ้ยแซ่บขนาดนี้พลาดไม่ได้นะคะ